รู้ก่อนร้อนหนาวประจำวันศุกร์แบบนี้ผมรับหน้าที่เองนะฮะ
คุณคุปตนันเขาติดภารกิจครับวันนี้ครับ
แต่ว่าเรื่องราวรู้ก่อนร้อนหนาวมาแน่นอน
ไว้ใจผมได้ โอ้โห อากาศแปรปรวนฮะ จะร้อนหรือจะหนาวคะ
ความร้อนบ้านเราที่ยังคงมีอยู่ใช่ไหม
แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูง
เอาเรียกง่ายอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผลลงมาปกคลุม
จะมาอีกแล้วเหรอก็จะเริ่มเย็นขึ้นอีกแล้วนะฮะ
แต่ก่อนที่อากาศจะเย็นก็จะมีฝนมา
ดังนั้นสภาพอากาศแปรปรวนในบ้านเราเดี๋ยวผมพาไปดูคุณสุภาษารา

ผมพามาดูเองนะครับว่าสภาพอากาศบ้านเราอย่างที่บอกไปว่าแปรปรวน
แปรปวนจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ
ในช่วงนี้เองนะครับบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน

กำลังจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน
แล้วก็ทะเลจีนใต้อีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับ
บ้านเราสภาพอากาศที่ก่อนหน้านี้มีความร้อนชื้น
เมื่อมาเจอความเย็นจากความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุม
ทำให้บ้านเรามีหมอกก่อนในช่วงต้นนี้

ดังนั้นขับรถขับราด้วยความระมัดระวัง
เฉพาะทางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก
แล้วก็กรุงเทพมหานครรวมถึงภาคกลางด้วยนะครับ

แต่หลังจากนั้นอากาศเย็นจะแผ่ลงมา
แล้วก็แผ่ลงมาที่ทะเลจีนใต้
อากาศเย็นที่แผลลงมาที่ทะเลจีนใต้นี่แหละครับ
จะทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้
ปกคลุมในบ้านเราโดยเฉพาะในตอนบนของประเทศ
ก็คือภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ
ก็จะทำให้บ้านเราในช่วงของวันหยุดนี้
เสาร์ที่ ยี่สิบ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ
จะทำให้อากาศนั้นค่อนข้างจะแปรปรวน
กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงตอนบนของประเทศไทย
อาจจะมีฝนเกิดได้บางแห่งนะครับ
แล้วก็อากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผลลงมาปกคลุมนี่แหละฮะ
จากทำให้เกิดฝนแล้วก็ยังทำให้อากาศเย็นขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
สำหรับภาคใต้เองนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วย
เพราะภาคใต้มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นจากอ่าวไทย
ปกคลุมทางภาคใต้ก็จะทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนตกนะครับ
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ไล่เลียงดูเป็นภาคไปนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าทางภาคเหนือเองนะครับ
อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้ามีหมอกหนาในบางพื้นที่
อีสานเองก็มีหมอกเช่นเดียวกัน

อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศานะครับ

ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ระวังฝนตกหนักบางแห่งด้วยตั้งแต่สุราธานีลงไป
ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่

กรุงเทพมหานครมีหมอกในตอนเช้าอย่างที่เตือนกันนะครับ
ดูอาจจะขมุกขมัวเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่กรุงเทพมนาคม
ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนต่างประเทศสภาพอากาศเป็นอย่างไร

มาแล้วนะฮะโอ้นะฮะก็ดูสภาพอากาศกันไปแล้วนะ
แล้วก็อากาศแปรปรวนไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้เลย
เสาร์อาทิตย์นี้ใครที่จะเดินทางไปไหนเตรียมรับมือ
ฝนก็มีอากาศเย็นก็มีร้อนกลางวันก็ยังอยู่
น่าสับสนเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วกันนะคะ